ตำรวจจังหวัดตรังจับกลุ่มคนขับรถทัวร์
แต่คนขับรถทัวร์คันนี้เนี่ยมีทรัพย์สินหลายสิบล้านบาทเลยคุณผู้ชม
มีบ้านถึงสามหลังนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้แค่ขับรถทัวร์อย่างเดียว
เขาลักลอบขนยาเสพติดด้วยตอนจับเนี่ยกำลังขับรถทัวร์อยู่เลย
แล้วก็แวะรับส่งผู้โดยสารค่ะแล้วก็พอจับตรวจค้นเจอยาบ้า
มูลค่าเป็นสิบล้านบาทเลยนะคะตำรวจตรวจค้นบ้านทรงไทยของนาย
ธีรวัตรมนยงคนขับรถโดยสารอยู่หมู่เจ็ดตำบลหาดสำราน
อำเภอหาดสำรานพอไปตรวจค้นเนี่ยเจออาวุธเจอทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก
แล้วก็เจอยาบ้าด้วยบ้านมีถึงสามหลังนะคะทรัพย์สินรวมแล้วเนี่ย
หลายสิบล้านบาทเลยตำรวจตรวจยึดแล้วก็ลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
ดำเนินคดีข้อหาครอบครองเพื่อจำหน่ายยาเสพติดตามกฎหมายต่อไป
พันธุ์ตำรวจเอกสมพงษ์ทองใบรักษาการผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดตรังเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าการจับกลุ่มในครั้งนี้เนี่ย
เป็นกรณีของผู้ค้ายารายใหญ่ของจังหวัดเลยนะคะตำรวจชุดสืบสวนเขาได้ข้อมูลว่า
นายธีรวัตรคนนี้เนี่ยเป็นผู้ค้ายาบ้ารายใหญ่
ก็เลยเข้าไปจับกลุ่มขณะที่นายธีรวัตรขับรถทัวร์อยู่เลยค่ะ
ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มแล้วเขาก็ตรวจค้นปรากฏว่าไปเจอยาบ้ากว่า หกหมื่น เม็ดอยู่ในกระเป๋าสะพาย
มูลค่าเป็นสิบล้านเลยนะคะคุณผู้ชมจากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาบอกว่า
ทำการในลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นเครือข่าย
ลักลอบขนยาเสพติดมาจากจังหวัดสมุทรสาคร

ดังนั้นหลังจากนี้ต่อไปตำรวจเขาจะมีการขยายผล
แล้วก็มีการจับกลุ่มผู้ที่ร่วมขบวนการต่อไป
ส่วนทรัพย์สินที่มีการตรวจยึดได้
เขาก็ต้องยึดทรัพย์ตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ